คุณผู้ชมเจ็ดวันการจากลาแตงโมนิดาเราตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
จนกว่าความจริงจะปรากฏนะคะทีนี้เมื่อวานเนี่ยหลายคนรออยู่ว่า
เอ๊ะเมื่อไหร่คุณโบไทรอัมคิงดอมหรือว่าโบทีเคเนี่ย
จะออกมาพูดอะไรบ้างนะคะเมื่อไหร่ตำรวจจะเรียกตัวเธอมาสอบปากคำในฐานะพยาน
ในที่สุดเมื่อวานนี้สิ่งที่หลายคนรอคอยก็ปรากฏนะคะ
เพราะเธอเดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรี
ไปพูดในหลายประเด็นนี่ค่ะมาสักประมาณสี่โมงเย็นนะคะ
แล้วสื่อพยายามรุมสัมภาษณ์พยายามถามเธอบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวจะเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจแล้วเดี๋ยวกลับออกมาจะตอบทุกคำถามที่สื่อสังคมคาใจ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำไมคุณไม่มาหาตำรวจตั้งแต่แรก

แล้วประเด็นสำคัญคือแชทไลน์ที่คุยกับกติกในวันเกิดเหตุ
ทำไมต้องบอกว่าคือลักษณะห้ามกติกบอกว่า
ไม่ให้บอกสื่อว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
และความสัมพันธ์ระหว่างคุณโบกับคุณเบนส์พริกไทย
คุณเบ้นเนี่ยเป็นภรรยาของคุณปอถูกไหม
มันมีคำถามหลายอย่างมากคุณผู้ชมนะคะ
ส่วนคลิปเมื่อกี้เป็นคลิปที่เธอกำลังจะเดินทางไป
ที่สพเมืองนนทบุรีแล้วเธอก็โพสต์เอาไว้นะคลิปเมื่อกี้ฮะ
เธอโพสต์ไว้แล้วก็พูดว่านี่เดี๋ยวจะไปแล้ว
ไปสพเมืองนนทบุรีไปให้ปากคำนะครับ

ไม่ตรงนี้ตรงนี้นะคนที่เข้าไปชมก็บอก
คุณโบพูดอะไรแปลกหรือเปล่า
จะเดินทางไปโดยสวัสดิภาพแล้วทำไมอะ

คุณโบโดนขู่โดนอะไรหรือเปล่า
ใช่เมื่อวานนี้ใช่เมื่อวานนี้ก็เลยเป็นที่มาของการตอบคำถามว่า
ทำไมต้องมีทนายความไปด้วย

ครับ มีลายที่ออกแบบ
ขออนุญาตย้อนไปก่อนที่ตอนคุยกันในไลน์ที่
ที่มีไลน์ที่ออกไปในสื่อใช่ไหมคะ
ว่า แนะนำให้ไม่ต้องพูดว่าฉี่บนเรือ
ใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเห็นกันนะคะ

กติกได้โทรศัพท์บอกโบ
ถึงข้อมูลว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์
แต่เป็นอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์

แล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่าไปฉี่ล่ะ

บอกก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้น
นั่นหมายถึงก็ลื่นหล่นลงไป

อย่างที่เขาเขาควรที่จะพูด

เรื่องที่หนึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องจริงที่เขาเห็นโดยตัวเอง
และอย่างที่สองคือแตงโมเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆ
อย่างโบเวลาที่โบโพสต์ไอจีแท็กเขาไปอะ
คือถ้าแค่เขาอ้วนนิดนึงอะเขาจะส่งมาเลยว่า
ลบรูปนี้เหอะ อ้วนว่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีข้อความนั้นที่ยังค้างอยู่
คือโบก็ไม่อยากให้เขาต้องถูกจินตนาการเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ว่า
ไปนั่งแหกกันอะ
โบไม่อยากให้แบบมีภาพแบบนั้นเกิดขึ้น ซึ่งโอเคมันก็เกิดขึ้นแล้ว
แต่มีผู้หนึ่งมีคนหนึ่งในเรือนั่นนะคะ ไปออกรายการหนึ่ง
แล้วใช้ข้อความที่โบพูดตอนที่โบยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร
รู้แค่จากกระติกเนี่ย ไปบอกว่า
โบแนะนำไม่ให้พูดความจริง แต่เขาเลือกที่จะพูดความจริง

คุณเห็นเหตุการณ์จริงๆว่าแตงโม ปัสสาวะหรือเปล่า
แล้วคุณพูดแบบนั้นนั่นคือความจริงเหรอ คือ
คิดว่าสังคมน่าจะ คิดเหมือนโบว่าคุณก็ไม่ได้พูดความจริงเหมือนกัน
เมื่อวานนี้ หลังจากที่คุณโบทีเคออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแบบนี้ครับ
หลายคนได้ฟังเนี่ยก็เข้าใจในสิ่งที่เป็นข้อคำถามก่อนหน้านี้
อธิบายหลายอย่างให้สังคมคือได้เข้าใจมากขึ้น

หนึ่งทำไมมาปรากฏตัวช้า
ทำไมมาหาตำรวจช้านะคะ
คุณโบบอกว่าก็ปล่อยให้คุณกติกพูดไปให้ก่อน

แล้วคุณโบเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
เธอก็ฟังในสิ่งที่กติกมาให้สัมภาษณ์สื่อ
ยิ่งพูดยิ่งเห็นอะไรในตัวกระติกหลายอย่าง

ขอเก็บข้อมูลหน่อยซิกระติกจะพูดอะไรออกมาบ้าง

สิ่งที่กติกพูดให้สัมภาษณ์ในรายการหนกระแสก็ดี

ไม่ตรงกับสิ่งที่พูดกับคุณโบในวันที่เกิดเหตุนะคะ

คุณโบก็ไปที่อู่เรือใช่ไหม

คุณโบเป็นคนขับรถไปส่งกระติก

ปรากฏว่าอ้าวแล้วที่ไปคุยกับสื่อเนี่ย
ทำไมไม่เห็นเหมือนกับที่คุยกับฉันวันนั้นเลย

และมาให้ปากคำกับตำรวจช้านะครับ

กรณีที่คุณกติกไปออกรายการโหนกระแส
แล้วไปเอาแชทไลน์ไปเปิดในรายการ
เป็นแชทไลน์ที่คุยกันระหว่างกติกและคุณโบทีเค
ลักษณะเหมือนกับกติกไปให้สัมภาษณ์ในรายการบอกว่า
คุณโบทีเคนั่นแหละเป็นคนไม่ให้พูดความจริง
ว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วจนกระทั่งพลาดตกเรือไป
ประเด็นนี้คุณโบก็ชี้แจง

บอกว่าในวันที่ห้ามกระติกพูดไปแบบนั้น
คือบอกจริงเพราะเป็นห่วงภาพลักษณ์ของแตงโม
คือแตงโมเขาเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์มาก
อย่างที่เธอบอกเธอถ่ายรูปคู่กับคุณตังโม
แล้วคุณตังโมอ้วนคุณตังโมก็มาบอก

ฟังจากกติกแล้วประเด็นนี้ขอตัดออกไปก่อนได้ไหม
อย่าเพิ่งไปบอกสื่อเลยว่าไปปัสสาวะท้ายเรือ
เพราะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณแตงโมจะหายไปแล้ว

คือเมื่อวานคุณโบทิเคตอบหลายประเด็นมากเลยนะคะ

ความสัมพันธ์กับนักร้องสาวคุณเบนส์วงพริกไทย
คุณเบ้นเป็นภรรยาของปอจำได้ไหมคะ
ตอนที่หลังจากที่มีข่าวว่าคุณแตงโมพลัดตกเรือไป
แล้วก็หายไปตอนนั้นยังไม่เจอว่าเธอเป็นศพนะครับ

ระหว่างคุณโบทีเคกับคุณเบนส์วงพริกไทย

พี่น้องกันคุณถึงไม่ยอมมาพูดความจริงไง

คุณโบยืนยันในประเด็นนี้นะคะบอกว่า สื่อจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่
สังคมจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่
รู้ไหมคะว่าโบเพิ่งทราบว่า
โบเนี่ยมีความสัมพันธ์เป็นญาติกับเบ้นเนี่ย เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง
รู้ว่าเบ้นเป็นลูกของลุงลุงก็คือพี่ชายของคุณแม่
แต่พี่ชายได้เลิกลากับภรรยาก็คือแม่ของเบนส์ค่ะ
ตั้งแต่เบ้นเนี่ยยังเด็กแล้วเบ้นก็ไปอยู่กับแม่
ซึ่งภายหลังแม่ก็ไปแต่งงานใหม่กับนายตำรวจ
ส่วนคนอื่นคุณโบไม่รู้จักนะคะ

ประเด็นที่ที่เราพูดกันเมื่อกี้พี่บุ๊ค
ว่าทำไมคุณโบให้กติกพูดบิดเบือนจากข้อเท็จจริง
เรื่องของที่ว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือหรือไม่อย่างไร
คุณโบอยากอธิบายประเด็นนี้อีกรอบหนึ่ง

โบเป็นคนแรก ๆ เลยที่กติกโทรหา
เพราะฉะนั้นแล้วโบจะมีข้อมูลที่เขาพูด
แต่ว่าพอโบเห็นทั้งคำให้การ
ทั้งการที่เขาไปออกรายการทีวีคำพูดต่างๆของเขาอะ
บางอย่างมันขัด มันขัดแย้งกับสิ่งที่โบรู้ ได้ยินมา
โบรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ

และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด

ในส่วนตัวโบคิดว่าเยอะค่ะ
ผิดจากที่พูดไว้เลยไหม
บิดเบือนแล้วกันค่ะ
คุณโบใช้คำว่าบิดเบือนละกัน
คือถามว่าเอ๊ะทำไมกระติกถึงต้องโทรหาโบ

เพราะกระติกจะรู้ว่าแตงโมสนิทกับโบนะ
เวลาแตงโมมีอะไรก็จะโทรหาโบนะครับ
ส่วนเรื่องประเด็นการฉี่บนเรือนะฮะ
ประเด็นที่บอกเรื่องว่าอย่าบอกคนอื่น

กระติกบอกไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์เอง
โบก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องพูด

และแตงโมเป็นคนรักษาเรื่องภาพลักษณ์มาก

ไม่เห็นไม่ควรพูดเดี๋ยวเป็นภาพจำ
นี่คือสิ่งที่เป็นเหตุผลที่คุณโบบอกไปวันนั้น
ว่าทำไมถึงไม่ต้องบอกว่าแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ

สองก็หวังดีกับคุณแตงโมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่เห็นไหมคะ
คุณผู้ชายใส่สูตรข้างนั่นคือทนายความ
แค่มาให้ปากคำกับตำรวจทำไมต้องมีทนายความ

แล้วก็ไปตอบคำถามกับคลิปแรกที่พี่บุ๊คอธิบาย

เดินทางปลอดภัย ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ

นี่เป็นที่มาว่าทำไมต้องมีทนายความ

คำพูดของโบจะไม่ถูกบิดเบือน

มันเป็นการการันตีได้ว่าโบจะไม่ถูกกลั่นแกล้ง
อันนี้คำถามว่าทำไมคุณโบต้องมีทนายความไปด้วยนะคะ
ทีนี้ความสัมพันธ์เมื่อสักครู่ระหว่างคุณกติก
คุณแตงโมกับคุณโบทีเค
บุ๊คบอกไปแล้วนะคะว่าเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ
ทีนี้คุณโบทีเคบอกอีกว่า
หลังจากพากติกเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
ก็ไม่ได้พูดคุยกับกติกอีกเลย ครับ

คุณโบทิเคบอกว่าเสียความรู้สึกกับกติก

สัจจะจะทำให้เป็นไทย อืมเนี่ยคุณโบบอกสัจจะจะทำให้เป็นไทย
ความจริงเท่านั้นที่จะปกป้องคุณได้ใครไม่พูดความจริงก็ไม่มีอะไรที่ปกป้องคุณได้นะ